อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องการร้องขอความเป็นธรรม

คือเขาบอกว่าถูกผู้ชายคนนึงขับรถมาปาดหน้า

รีบแจ้งตำรวจตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะคะ

ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ตรวจเรื่องเมาแล้วขับล่ะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
โอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมที่วงไว้เห็นไหมคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนกาญจนาพิเศษค่ะ

ช่วงค่ำของวันที่เจ็ดกุมภา
ฝั่งผู้ชายที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะ
คือนายนัทธพลปิยะนันทกุลอายุสามสิบแปดปี

หยิบปืนมาจากกระเป๋าคาดอก

ผมกลัวบอกเลยขับตามคู่กรณีห่าง
จนผมแจ้งตำรวจตำรวจจับตัวได้
แต่ทำไมร้อยเวรแจ้งข้อหาแค่พกพาอาวุธปืน

แล้วเรื่องมันผ่านมาเนี่ยโอ้ยครึ่งเดือนกว่าแล้ว

ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจโทรไปร้อง

ผู้กำกับบอกว่าทราบครับ

มาโพสต์นะคะ อ๋อเขายอมเขายอมรับเลยใช่ไหมว่าเขา
ดื่ม อ๋อ ถูกต้องครับยอมรับครับ ใช่ครับยอมรับแล้วเสร็จปุ๊บผมเลยไปโรงพัก พอไปโรงพักปุ๊บเนี่ยทางร้อยเวรเนี่ยผมก็เลยขึ้นไปติดต่อร้อยเวรผมบอกร้อยเวรว่าเอ้ยมีเมาด้วยนะ แล้วก็ เนี่ย อืม
ก็เล่าให้ร้อยเวรฟังร้อยเวรบอกผมว่า
อันนี้มันแค่ ข่มขู่นะลงโทษไม่มีอะไร ปรับพันเดียว เอาเรื่องเหรออะไรเงี้ย ผมก็เลยเอาคลิปให้ดูบอกว่า อย่างนี้ลงโทษเหรอครับ
นี่คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องฟังสองด้านนะ
เราเจอคนที่โดนขู่วีดีโอคอลแล้วใช่ไหมคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนายชาญชัยวงวิจารณ์นะคะ
ว่าวันนั้นผมขับรถจะไปส่งแฟนแถวบางบัวทอง
แล้วรถคู่กรณีผมเขาขับปาดหน้าผมก่อน

เขาอะเบรกจะให้รถผมมาชนท้ายแต่ผมมาเบรกทันก็เลยไม่ชน
ล่ะคือยังไงเขาบอกว่าผมไม่ได้จะยิงเอามาโชว์เฉย
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่าโดนข้อหาอะไรบ้าง

เขาปาดผมเขาเบรกผมเกือบชนผมก็โมโหดิ
แต่เราเราก็แค่ขู่เขาหรือยังไงฮะ
ไม่ก็โชว์เฉยๆไม่ได้มีอะไร ครับ อ๋อโชว์เฉย ๆแต่ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเขานะ
นี่ค่ะพอเราได้ฟังทั้งสองฝั่งแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งที่เราต้องไปถามเลยก็คือตำรวจนั่นเองนะคะ
ไปถามผู้กำกับสพบางบัวทองค่ะ
ผู้กำกับบอกแบบนี้ว่าตอนนี้ก็ดำเนินการตามระบบอยู่
แจ้งข้อหาไปแล้วเรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
เราก็เลยถามคุณตำรวจคะแล้วเรื่องเมาแล้วขับล่ะคะ
ซึ่งตำรวจบอกแบบนี้ร้อยเวรตรวจไปแล้วไม่มีแอลกอฮอล์
แต่เดี๋ยวต้องดูนะว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ส่วนฝั่งผู้เสียหายที่เขาบอกว่าจะให้ตำรวจดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่า
ผู้กำกับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดูจากคลิปแล้ว
ยังไม่เข้าข่าย ซึ่งตำรวจบอกว่าผมเนี่ยทำงานเนี่ยไม่ได้เข้าข้างใครนะ
แต่ทำทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐานนะคะ